มีผู้หญิงที่ตกน้ำนะครับแล้วก็กำลังจะจมน้ำนะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นไม่ช่วยนะฮะหัวเราะเยาะด้วย
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้จมน้ำเสียชีวิต
คุณแม่ก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีใครมาช่วยลูกเลย

จับไม้ไว้ นี่ดูอ้วนทำ เฮ้ยอ้วนมึงไม่เคยเห็นไง

เฮ้ยจะว่าไปทำไม ว่า

มันจะมีคนสนใจแล้วมันก็จะเรียกร้องความสนใจ
เออก็จะรู้อย่างนี้แหละ เล่นไปตายนะจ๊ะ อืม

ตึง เอ้าใครจะช่วยล่ะก็จะปอตึง ใช่ไหม นี่ครับ

นะครับคุณสุรัตน์วดีเนี่ยคือคนที่ทำท่าคล้ายกำลังจะจมน้ำในคลิปนะครับ
และกลุ่มคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ยืนถ่ายคลิปอยู่บนสะพาน
นะครับคุยกันบอกว่าเนี่ยกำลังแกล้งจมน้ำ

มีส่องไฟดูด้วยนะฮะเนี่ยครับหลังจากนั้นเธอก็ยกมือขึ้นมาครับ
เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มที่ยืนดูอยู่เนี่ยนะฮะ
บอกว่าไม่ต้องลงไปช่วยหรอกเดี๋ยวรอเรียกปอเต็กตึงมาช่วยนะ
ก่อนที่สุดท้ายครับคุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้จมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งครับสามสิบเอ็ดตุลาคมก็คือสักประมาณสองวันที่ผ่านมา
ในพื้นที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณแม่นั้นเดินทางไปที่สภ.หันคาครับ
แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ช่วยเหลือนะฮะแถมยังถ่ายคลิป
คุณแม่ชื่อคุณสุรินเต็มมิ่งนะครับอายุห้าสิบสองปีบอกว่าวันเกิดเหตุ
ลูกเนี่ยไปเล่นน้ำตอนค่ำคนเดียวนะครับไหว้จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็พยายามเกาะต้นไม้เอาไว้นะครับแต่มือเกิดหลุดก็เลยจมน้ำ
จังหวะนั้นก็พยายามร้องครับให้คนช่วยแต่ไม่มีใครช่วยสักคน
ตามที่เห็นในคลิปนะครับยืนหัวเราะย๊อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
คุณแม่ก็คาใจครับบอกว่า ทั้งทั้งที่เห็นคนเนี่ย อันนี้คุณแม่พูดนะจะจมน้ำต่อหน้าต่อตาทำไมไม่มีใครช่วยน้องครับคนทั้งคนกำลังจะตายนะฮะ ทำไมไม่คิดช่วยเหลือน้องครับขนาดหมาเนี่ยอืม ค่ะ อืมค่ะ
ตกน้ำเรายังช่วยเลยครับนอกจากนี้คุณแม่บอกนะโหเจอข้อมูลนี้เข้าไปพี่เต็นคุณผู้ชมครับ คุณสุรัตน์วดีเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วยนะครับแต่เขาก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนนี่คุณแม่บอกนะ คุณแม่เสียใจมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนโทรศัพท์ ค่ะ อืม อืม

หลายครั้งเคยวิ่งให้รถชนก็มีนะฮะเมาอารวาสนะครับคืนเกิดเหตุผู้ตายดื่มเหล้าเมาครับ
จาไม่รู้เรื่องทำลายข้าวของพอกลุ่มวัยรุ่นเห็นว่าเดินลงน้ำ

แต่ว่าเจ้าตัวนั้นไม่ยอมขึ้น
และในพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับน้ำก็ไหลแรงด้วย
ก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือได้ครับ วันนั้นน่าจะดื่มเหล้าครับดื่ม
เขาเดินบริเวณถนนไปทั่วท้ายตามหมู่บ้าน กลางทางบางทีบางวันก็ นอนกลางถนนบางรถก็เกือบเหยียบอะไรเงี้ยครับทุกวันกลุ่มนั้นก็ คุ้นเคยกันอยู่กับพวกคนที่ที่เสียชีวิตนะครับ
เพราะเขาจะเดินผ่านหน้าร้านเขาประจำเด็กเนี่ย
เด็กนั้นก็เรียกไปเรียกให้ขึ้นมา
ก็ น่าจะ ผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องของพฤติกรรมที่ลงน้ำเนี่ย
เกิดจากเหตุอะไรเพราะว่าคนผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาเป็นหน้าระบบทางประสาทนะครับ
เคยเอาไปแล้วก็ตำรวจให้ให้แม่เนี่ยเอาไปบำบัด
แต่ก็ไม่ได้รับไปบำบัดก็รับกลับมาบ้าน
ก็หลายครั้งแล้วครับที่ที่เป็นแบบนี้นะครับ
เวลาเดินเข้ามาเนี่ยเด็กนี้จะกลัวหมดเลย
วิ่งหนีเข้าบ้านกลัวอารวาส
เพราะบางทีเขาบางวันเขาก็มีการอารวาสด้วยแหละ
ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะเอาข้อมูลในหลาย ๆ มุมมาให้คุณผู้ชมได้ประมวลกันดูนะคะว่ามันมี
มันมีมุมมองหลายมุมมองที่เกิดขึ้นจากประเด็นที่เกิดขึ้นจากคลิปนี้นะครับ

แต่อย่างหนึ่งที่เราได้ความรู้จากเรื่องนี้นะคะ
ก็คือเราไปคุยกับทนายเดชาคุณกาย
คือการที่ถ้าเราเห็นคนอื่นมีอันตรายแล้วเราสามารถช่วยเหลือได้
แล้วไม่ได้ให้การช่วยเหลือเนี่ยปรากฏว่าทนายเดชาบอกว่า
มีความผิดอาญาแผ่นดินนะคะเพราะว่ามันมีกฎหมายนะคะ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ว่าเอาไว้ว่า
ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยันตรายแห่งชีวิต
ซึ่งตนอาจช่วยได้โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น
แต่ไม่ช่วยตามความจำเป็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เออมันมีกฎหมายข้อนี้อยู่ด้วย นะคะแล้วทนายเดชาเนี่ยบอกด้วยบอกว่า ครับ
กรณีแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าทุกข์
พนักงานสอบสวนสามารถดำเนินคดีได้เลยเพราะเป็นอาญาแผ่นดิน
แล้วที่ผ่านมาก็มีคนถูกดำเนินคดีมาหลายรายแล้ว
ทนายบอกว่าถ้าคนที่ยืนดูจะอ้างว่าคิดว่าผู้ตายว่ายน้ำเป็นเนี่ย
อันนี้ฟังขึ้นหรือเปล่าไปฟังทนายพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยว่า

คนว่ายน้ำเป็นกับคนว่ายน้ำไม่เป็นมองแป๊บเดียวก็รู้ครับ
อย่างผมเนี่ยเป็นคนบ้านนอกนะผมก็รู้เลย
คนว่ายน้ำไม่เป็นมันก็ผุบโผล่นะส่วนคนที่คนว่ายน้ำเป็นเนี่ย
มันจะดูแล้วเนี่ยมันธมัดทแมงแต่ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นมันก็
ผู้ผู้โผล่ชูมือร้องช่วยด้วยอะไรเนี่ยมันเห็นชัดเจนอยู่แล้ว

เป็นความผิดอาญาแผ่นดินเป็นความผิดระหุโทษ
ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีคนมาแจ้งความนะฮะ
ถ้าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจพบเห็นการกระทำความผิด
ก็สามารถเอาคลิปเนี่ยไปดำเนินคดีได้เลย

เพราะเป็นอาญาแผ่นดินนะครับ
คือคนไทยนี่ชอบทำคอนเทนต์ระวังนะฮะ
เห็นคนกำลังจะเป็นจะตายแทนจะช่วยเหลือกลับไปยืนถ่ายคลิปเนี่ย
มันมีลักษณะของคนบางคนที่เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไม่มีสำนึกนะครับ เนี่ยค่ะก็ที่ทนายพูดน่าสนใจนะคะเพราะตอนนี้เรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ยสำคัญ บางทีมัวแต่โฟกัสเรื่องของการทำคอนเทนต์แต่ชีวิตคนเนี่ยนะ คะก็ถูกละเลย นะคะ อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ครับ อืม ครับ แต่ว่าเคสที่เกิดขึ้นนั้นก็อย่างที่บอกว่าเราเอาข้อมูลนะฮะ ของทั้งสองฝ่ายนะ มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ได้ดูกันแล้ว แล้วก็ใช้ดุลยพินิจในการตัดสินนะครับ